มาดูเหตุระทึกค่ะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
นักท่องเที่ยวกำลังล่องแพร่กันอยู่
อยู่ดีมีเจ้าช้างเป็นช้างเด็ก
ก็เหมือนไม่รู้จะมาเล่นด้วยหรือมาอะไรอะนะมาพลิกแพร่แบบคว่ำเลยอะจนนักท่องเที่ยว

ค่ะ ตรงไหนลึกอะตรงอาจารย์ป่องลึก อ้าวมาแล้วมาแล้ว เนี่ยตอนแรกยังหัวเราะกันอยู่ดี
เห็นช้างเป็นช้างเด็กอะนะแต่พอช้างพุ่งเข้ามามันเริ่มจะไม่ขำแล้วสิ

เหมือนแบบทีแรกก็เดินเดินมาก่อน
แต่เห็นชักวิ่งใส่ก็วิ่งไม่ทันแล้วอะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ที่สถานที่ท่องเที่ยวล่องแพรอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเขาก็ไปร่องแพร่กันที่เชียงใหม่นะคะ
ช้างวิ่งมาพลิกแพร่เลย
แล้วก็มีน้องผู้หญิงที่นั่งอยู่ในแพร่เขาได้รับบาดเจ็บนะคะ

แล้วก็มีคนที่อยู่ในแพร่เนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้พอดีเป็นผู้ชายนะ

ตอนแรกเห็นช้างเดินมาเฉยไม่ได้คิดอะไรสุดท้ายเนี่ยวิ่งมา
จากเดินเดินก็วิ่งแล้วก็มาพลิกแพร่แบบนี้นะคะ

ใช่ก็เลยเห็นทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่ม

ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่คนโพสต์นะคะ
ชื่อว่านายเดชาธรสาตราเดชาวัฒน์อายุสามสิบ
เป็นคนขับรถตู้นำเที่ยวค่ะ
เขาบอกว่าเขาโพสต์ไว้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์
ตอนนั้นพานักท่องเที่ยวคนไทยนี่แหละค่ะสิบคน
จากกรุงเทพไปล่องแพรที่ลำน้ำแม่วางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

ตอนนั้นประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
ร่องแพร่กันไปตามปกติพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นช้างกำลังอยู่กลางลำทานเลย

จู่เจ้าช้างก็วิ่งมาพลิกจนแพร่คว่ำ
น้องผู้หญิงที่อยู่บนแพร่บาดเจ็บขาช้ำขยับไม่ได้
หลังเกิดเหตุก็รู้ว่าเจ้าของปางช้างก็มาคุย
เรื่องของค่ารักษาพยาบาลน้องที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลแล้ว
เจ้าของปางช้างยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
เจ้าช้างเชือกนี้เป็นช้างเพศเมียชื่อไฉไลค่ะ
ช้างอาจจะตกใจก็เลยก่อเหตุนี้
ซึ่งคนที่อยู่บนแพร่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ส่งเสียงดังนะ
ไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้ส่งเสียงดังไม่ได้ดื่มเหล้า
ก็เลยฝากไปที่ผู้ประกอบการปางช้างว่าต้องควบคุมดูแลช้างให้ดี
เวลามีนักท่องเที่ยวล่องแพรบางช่วงของการล่องแพร่น้ำลึกด้วย
ชูชีพก็ไม่มีมันอาจจะอันตรายกว่านี้
ก็อยากจะให้ดูแลเรื่องของความปลอดภัยควบคู่กันไปด้วยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนช่วงสงครานคนไปเที่ยวกันเยอะ
เขาก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่ปางช้างภูตะวันค่ะ
เป็นของนางอ้อมจิตบุญธรรมเจ้าของปางช้าง
ซึ่งก็เป็นเจ้าของช้างเชือกนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนักท่องเที่ยวก็ล่องแพร่กันมาตามปกติ
ช้างเนี่ยเป็นช้างพังไฉไลอายุหกปี
ก็ช้างเด็กก็เล่นน้ำอยู่ริมน้ำแม่วาง
พอเห็นนักท่องเที่ยวเหมือนช้างตั้งใจจะไปหยอกค่ะ

ช้างเด็กเขาสนค่ะเจ้าของปางช้างบอกแบบนี้
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่อยู่บนแพร่

กรี๊ดเสียงดังเจ้าไฉไลก็ตกใจอ่า

ปางช้างบอกว่าเยียวยานักท่องเที่ยวที่บาดเจ็บเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือทำกิจกรรมเสร็จแล้วเกี่ยวกับฝรั่ง

เสร็จแล้วช้างน้อยก็สบายแล้ว
ไปเล่นน้ำหนึ่งตัวเล่นเล่น
เล่นตัวเดียวคนเดียวอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เห็นแพ้ร่องมาก็วิ่งวิ่งมาจะเล่น

เอาโดนแต่ตัวแผลค่ะ
แล้วแพร่มันคว่ำลงคว่ำลงแขกก็เลยตกเลยฟกช้ำดำเขียวอย่างนี้ค่ะ
ก็คือหลังจากเกิดเหตุเราก็ได้ดูแลเขาทุกอย่างเลย

เรียบร้อยหมดเลยค่ะส่งถึงที่พักอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยค่ะ

คือเขาก็จะเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวเนี่ย
เล่นทุกวันเลยค่ะเดี๋ยวเล่นให้โชว์ดูเลย

ไม่มีค่ะ เป็นช้างตัวเมีย ค่ะอืม
ขนาดของเรามีตัวผู้หนึ่งตัวนี่ไม่เอามาทำงานเลยค่ะ อืม

ช้างเองก็คุ้นชินกับคนที่ร่องแพร่อยู่แล้วนะ

แต่ช่วงเกิดเหตุอาจจะพอจะวิ่งไปหาแล้ว
มีการกรี๊ดแล้วก็ร้องเสียงดังช่วงที่ช้างใกล้แพร่พอดี
ก็เลยชนแล้วก็งัดแพร่ขึ้นมาจนพลิกคว่ำนะครับ
ทางช้างไฉไลเนี่ยนะครับผู้ประกอบการบอกว่า
นำช้างมาเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวตามปกติแบบนี้นะครับ
ทุกวันนะฮะแล้วก็เป็นช้างที่เชื่องน่ารักน่าเอ็นดู
ไม่ได้ดุร้ายเหมือนกับช้างป่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ น่ารักนะ

ก็อาจจะสนตามภาษาช้างเด็กเหรอค่ะแต่ตัวใหญ่ไงใช่ไหม

นางเกษรินตุ่นแก้วนายกอบตแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่
แต่ได้กำชับให้ผู้ประกอบการทำป้ายห้ามส่งเสียงดังมาติดที่บริเวณ
ก่อนถึงจุดที่ช้างเล่นน้ำอยู่ที่ลำทานสักประมาณห้าสิบเมตร
เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวส่งเสียงกรีดร้อง
แล้วช้างตกใจขึ้นมาเดี๋ยวจะวิ่งเข้าใส่
เหมือนกับเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นในคลิปนะครับ
ส่วนข้อเท็จจริงว่าจะเกิดจากการตกใจเสียงดัง
หรือว่าจะเล่นสนตามภาษาช้างเด็ก
เรื่องนี้นายสัตวแพทย์กิติกุลนามวงพรม
สัตวแพทย์โรงพยาบาลช้างจังหวัดลำปางท่านให้ความรู้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณหมอกิติกุลเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้ตามคลิปเนี่ย
โชคดีที่เป็นช้างเด็กนะ หากเป็นช้างตัวโตเต็มวัย
เหตุการณ์จะรุนแรงยิ่งกว่านี้ตามแรงและกำลังของช้าง
ที่เจ้าของปางช้างบอกว่า ช้างเชือกนี้เป็นช้างเด็ก
มันเล่นสน ก็คงจะมาหยอกอะไรแบบนี้
ก็อาจเป็นได้เนื่องจากช้างเด็กอาจขี้เล่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อ่าแล้วพอเห็นแพร่ล้มคว่ำเนี่ยก็เนื่องจากแรงของช้างเยอะนะ
ก็เลยดูเหมือนช้างเล่นแรงแต่ความจริงแล้วแรงเขาเยอะ
แม้จะเป็นช้างเด็กเหตุการณ์นี้ถ้ามองถึงเรื่องความปลอดภัย
ถือว่าอันตรายมากนะคุณหมอบอก ค่ะ มองเรื่องของช้างสน
เรื่องหนึ่งนะแต่ถ้ามองเรื่องความปลอดภัยของคน
ของนักท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ถืออันตรายมากเพราะว่าถ้าเป็นช้างโตเต็มวัย
อารมณ์ของเขาจะคาดการณ์ลำบากมากกว่านี้แรงจะเยอะกว่านี้
และอาจเกิดเรื่องเศร้ามากกว่านี้ ส่วนกรณีที่จะให้มีการติดป้ายเตือน
ห้ามส่งเสียงดังสักห้าสิบเมตรก่อนถึงจุดที่ช้างเล่นน้ำ
แล้วต้องเจอกับแพร่เจอกับคน ก็คงจะแก้ได้แต่แก้ได้บางส่วนเท่านั้น
ทางที่ดีเจ้าของปางช้างรวมทั้งเจ้าของแพร่ ควรประสานกันทำงานร่วมกันนะ
อย่างเช่นช่วงที่นักท่องเที่ยวมีการล่องแพร่
ช่วงเนี้ยไม่ควรนำช้างลงเล่นน้ำ อืม อันนี้ดีสุด ค่ะ
นายสัตวแพทย์กิติคุณบอกอันนี้ปลอดภัยสุด ใช่ใช่ก็น่าจะดีกว่านะ
ใช่เพราะว่าเราคาดเดาอารมณ์เขาไม่ได้ ใช่
ว่าช่วงไหนเวลาไหนเขาจะเป็นยังไง แล้วก็ต่อให้เป็นช้างเด็กก็แรงเขาก็เยอะจริงจริงอะ อ่า